คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่น้ำฝนกุลนัท

หันมาเป็นผู้จัดละครแล้วก็ร้างลาไปนานหลายปีนะคะ
ล่าสุดน้ำฝนกุลนัทกลับมาคืนสังเวียนมายาอีกครั้ง
ด้วยพลังเต็มสูบแบบไม่กลัวงบบานปลาย

เพราะว่าสามีฝรั่งของเธอเนี่ยเขาเป็นนักการตลาดเล่นหุ้น
ก็เลยขอมาจัดแจงงบประมาณทำละครของเมียสุดที่รักมันซะเลย
ส่วนงานเบื้องหน้าพี่น้ำฝนจะกลับมาเล่นละครอีกตอนไหนยังไงไปฟังกันค่ะ
เราเรียนรู้วิชาจากคุณแม่กอบสุขเยอะมากเลยอะค่ะ ความอดทน

ความเป๊ะการเตรียมพร้อมการลุยแล้วก็หลายอย่างค่ะใช่
แล้วที่สำคัญคือก็ประสบการณ์ของเราในการทำงานมา
หลายคนบอกเอ๊ะคุณหน้าคุณตาทีมงานมาจากช่องสามเดิมหรือเปล่าอะไร
จริงผสมมาทั้งสามทั้งเจ็ดมีความรักกันส่วนตัวบางอย่างเราก็ตามกันมา
กรองแต่ทีมงานคุณภาพมา
งานหน้าจองานแสดงรับไหมคะเล่นไหมคะ

เดี๋ยวอีกสองปีอาจจะได้เห็นผลงานของพี่ฝนกุลนัท
คืนสู่หน้าจออีกครั้งหนึ่งก็ตอนนี้
ทั้งหุ่นทั้งผิวอะไรสวยคือดีไปหมดเลยอะ
เลยคุณผู้ชมคือถ้ายังย้อนกลับไปเมื่อก่อนนี้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ

ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวรอติดตามผลงานของพี่น้ำฝนกันนะจ๊ะ